ส่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้สอนครับ
วันนี้เพิ่งจะประกาศรายชื่อกันสดร้อนเลย
แข่งขันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึงวันที่ สิบหก มกราคมในปีหน้านะครับ
ผู้สาประตูก็จะมีกิติพงศ์ภูแถวเชือกนะครับ
กัมพลปฐมอัคกุลแล้วก็สนานนท์อนุอินนะครับ
กองหลังก็จะนำโดยธีรทรบุญมาทันพันศาเหมวิบูลกิษดากาแมน
เฉลิมศักดิ์อักขีครับกองกลางก็จะมีสุมัญญาปุริสาย
เจริญศักดิ์วงกรสารัตอยู่เย็นวีระเทพป้อมพันธ์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ
รวมไปถึงสรวัตรเดชมิตรด้วยกองหน้าก็จะมีธีรศิลป์แดงดา
อดิศักดรายสอนแล้วก็ปรเมศอาจวิไลนะครับ
นักเตะก็จะมารายงานตัวฝึกซ้อมนะครับที่สนามบีจี
ในวันที่หกธันวาคมนี้นะครับก็จะมีเกมอุ่นเครื่อง
วันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับที่สนามธรรมศาสตร์นะครับ
ทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่ม เอ นะครับกับทางฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
กัมพูชาแล้วก็บูไนนะครับไปปิดท้ายกันหน่อยนะครับ
ฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบ สามสิบสอง ทีมเมื่อวานนี้นะครับ
นครปฐมสองต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากสุพนัทเหมือนตา
แล้วก็แฟรงค์คาสตาเยด้านะครับ ก็เป็นเกมในรอบ สามสิบหก แบบน็อกเอาท์นะครับ
ทีมใหญ่ลงสนามกันครบครันเลยบุรีรัมย์ผลงานเยี่ยมมากๆนะครับ
ยิงอีกแล้วนะครับก่อนที่จะเดินทางไปฝึกฟุตบอลกับ
ส่วนคู่อื่นนะครับการท่าเรือชนะอายุทยาสามต่อ
เมืองทองยูเต็ดชนะอัศวินเกาะ ขวางยูเนเต็ดสามต่อศูนย์นะครับ